สาวยาคูคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไป
แต่ว่าเสียหลักไปชนกับเสาข้างทางเสียชีวิตเลยครับ
จังหวะเปิดมาก็ชนแล้วครับนี่

แต่ก่อนสาวยาคูจะปั่นจักรยานเนอะ
เดี๋ยวนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ

เสาไฟศีรษะกระแทกอย่างแรงเสียชีวิตคาที่เลย
นี่ซอยติวานนท์ปากเกร็ดสามฝั่งเขาออกถนนติวานนท์นะครับ
ตำรวจสภปากเกร็ดลงพื้นที่ไป
เป็นพนักงานของบริษัทยาคุเซลกรุงเทพ
อยู่ที่บริเวณโคนเสาไฟฟ้าข้างทาง
สภาพศีรษะเนี่ยนะเหนือหน้าผากแผลชะกันเลย
แต่ก็ไม่พบคู่กรณีตามภาพเลย
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายซึ่งเป็นหัวหน้าเขต
ท้องที่นั้นเดินทางออกจากบ้านพัก

เพื่อไปร่วมประชุมที่ศูนย์จำหน่ายยาคู
ในการเคหะนนทบุรีซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงห้าร้อยเมตร
ขี่รถไปครับทางแยกห้าแยกปากเกร็ดด้วยความเร็ว

ฉลับขึ้นไปฟุตบาทแล้วก็ไปชนเสาไฟเสียชีวิตทันที
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้รถนั้นฉลับไปชนกับเสา
แล้วก็ให้กู้ภัยนั้นนำร่างไปส่งโรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์บรังสิต
เพื่อชนสูตรสาเหตุการตายแล้วก็มอบให้กับญาติต่อไปครับ